เอามาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับป่าดันคนใหม่ของวงการ
แกงส้มนั่นเองนะพักหลังเข้าไปอยู่เบื้องหลังแล้ว
แล้วก็ทำรายการเกี่ยวกับไอดงไอดอลนะ

แกงส้มก็เลยสวมบทบาทเป็นฝาดันเด็กเข้าวงการ
แต่เห็นว่าบางวันป่าดันคนนี้ก็ต้องดุอยู่เหมือนกันนะคะ
ด่าน้องเนี่ยร้องไห้กลับบ้านแทบไม่ทันก็มีเหมือนกัน
เออเรื่องงานเนี่ยเขาดุแล้วก็จริงจังนะฮะ
งานยุ่งงานรัดตัวแต่ถ้าเรื่องหัวใจ
ไม่รู้ว่าจะดุกับดาวโอเกะก้าหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
เดี๋ยวไปฟังแกงส้มธนทัศน์ดีกว่านะจ๊ะ

เราอยากสร้างมาตรฐานใหม่ของการของรายการด้วย
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้มันเข้มข้นจริงในเรื่องของการฝึก
คือคุณต้องเต้นเป๊ะมากจริง
ร้องครูต้องร้องได้แรปครูต้องแรปได้จริง
ปีนี้ถ้าเกิดใครไม่ได้มาตรฐานผมเอาออกเลย
ส่วนป่าดันเองทำเพลงอยู่ไหมคะหรือว่า
อาจจะเห็นผมแบบไปฟิเจอร์ริ่งคนนู้นทีคนนี้ที

งานยุ่งแบบนี้แล้วกระดาวยังได้คุยกันอยู่ไหมคะ

เพอร์เฟคทั้งงานเบื้องหน้าเบื้องหลัง
รวมไปถึงชีวิตรักตอนนี้ก็โอเคราบรื่นนะคะ
ปีดีเวอร์นะสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะ